ก็นัดฟังคำพิพากษาในคดีนี้
ศาลเนี่ยสั่งให้โจทก์ไปแก้ไขคำฟ้องให้ถูกต้องก่อน
ค่ะ เนื่องจากมันมีความผิดพลาดเกี่ยวกับรายละเอียดตัวบุคคล

กกตหรือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย
ที่ทนายคนนี้ไปยื่นฟ้อง จากแปดคน

และบรรยายฟ้องให้ชัดเจนว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง
กระทำความผิดในข้อกฎหมายมาตราใด
รวมทั้งได้ออกหนังสือถึงคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกล
โดยศาลเนี่ยให้กรกตชี้แจงใน แปด ประเด็น
เช่นนะหนึ่งเลยคือหน้าที่กรกตในการตรวจสอบคุณสมบัติ
ของผู้สมัครสอสอระบุอยู่ในประกาศใดและกฎหมายมาตราใด
อีกข้อหนึ่ง กรกตได้ตอบหนังสือคัดค้านการยื่นคำร้องข้อกล่าว
หานายพิธาเมื่อ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไม่อย่างไร
ข้อนี้สำคัญคุณผู้ชมลองฟังดี
คือศาลเนี่ย ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางเนี่ยนะ
ให้กรกตชี้แจงกรณีที่มีผู้ยื่นคำร้องกล่าวหานายพิธาว่า
แล้วกรกตได้ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงหรือไม่
มีการให้นายพิธาชี้แจงข้อเท็จจริงหรือไม่อย่างไร เพราะเหตุใด
และใช้ระยะเวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานและวินิจฉัยคำร้องนานเท่าใด
อันนี้เป็นการตั้งคำถามไปยังกกตครับให้ชี้แจง ต่อศาลอืม
แล้วก็ได้นำคำสั่งของศาลฎีกาคดีที่คืนสิทธิผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสส
ให้แก่นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์มาพิจารณาหรือไม่เพราะเหตุใด
และนายพิธาเคยดำรงตำแหน่งสอสอมากี่สมัย
เหตุใดจึงมาพบภายหลังล่ะ จากประกาศผลการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
นายพิธาเคยแจ้งให้กกตทราบมาก่อนหรือไม่
อีกข้อหนึ่งคุณผู้ชมในการตรวจสอบคุณสมบัติ
ของผู้เข้ารับสมัครเป็นสสในเรื่องเป็นผู้ถือหุ้นสื่อ
กรกตได้ตรวจสอบไปยังนายทะเบียนบริษัทหรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือไม่
เพราะเหตุใดและกรกตเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติ
ของผู้สมัครสอสอด้วยตนเอง หรือมอบหมายให้หน่วยงานใด อืม
เป็นผู้ตรวจสอบเพราะเหตุใด ศาลก็ให้ระยะเวลากับกกตนะคุณผู้ชม
ให้หาข้อมูลเนี่ยมาชี้แจงต่อศาลแล้วเดี๋ยวจะนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้ง
กันยายนนี้ครับคุณผู้ชมฮะ